ถ้าจะต้อง consult ดวงให้กับคุณทักษิณนะครับผ่านรายการของเลนะครับผ่านรายการไทยรัฐทอล์กนะครับอาจารย์
อาจารย์จะแนะนำอะไรคุณทักษิณหลังจากนี้
มีโอกาสมีอันเป็นไปก่อนวัยอันควร

เนี่ยไม่ใช่ดวงตัวเองนะครับ
เขาต้องเข้าใจว่านวมคนที่หนุนอยู่เบื้องหลังคือใคร
ตกใจนะเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรเหรอฮะ
คุณทักษิณชินวัตรคนกันเองกลับประเทศไทยแล้วนะฮะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา เก้าโมงด้วยนะ

รู้สึกยังไงบ้างครับ ในส่วนตัวก่อน
จริงๆท่านทักษิณเนี่ยสมัยที่ท่านเป็นนายกอยู่
อาจารย์จะเป็นหมอดูคนแรกที่เตือนท่านระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่

เพราะตอนนั้นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ในมือไง

อาจารย์ก็เตือนในฐานะนักพยากรณ์โดยที่ไม่มีอคตินะ

ยิ่งใหญ่มากอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทุกอย่างอยู่ใน

ก็กลัวอยู่เพราะว่า ขอพูดตรงนะ

ก่อนดูดวงคนอื่นดูดวงตัวไว้ด้วย

อาจารย์จะ โทรรุ่งขึ้นโทรสื่อมวลชนมาใจสัมภาษณ์บอกว่า
ถ้าอาจารย์ทายผิดอาจารย์จะเลิกดูหมอตามที่ท่านบอก

พอดีพี่พิเชษโทรมาบอกวัดอย่าไปท้าคนนี้นะ

อาจารย์เลยต้องเปลี่ยนคำสัมภาษณ์เป็นเรื่องอื่นไป

ถ้าผมทายแม่นคุณลงจากนายกไหม?

ไม่ละไม่ยุบสภาเด็ดขาดอะไรตอนนั้นน่ะ

วันที่คุณทักษิณกลับคือยี่สิบสอง
สิงหาลงเครื่องแตะถึงพื้น
ประมาณเก้าโมงนิดหรือเก้าโมงอะไรอย่างนี้ครับ

สิ่งเหล่านี้มันมีคนวางแผนไหมฮะอาจารย์
หรือว่าเป็นธรรมชาติจัดสรร

แต่ถ้าหลังจากนี้ไปปีหน้า
ลำบากแล้วเพราะดวงเข้าเคราะห์แล้ว นะ
เพราะว่าตามดวงท่านเนี่ยท่านท่านทักษิณเนี่ย
เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองสี่เก้าสอง เป็นปีฉลู
เดือนมะแมวันมะเสง ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าปีฉลูเกิดในช่วงกรกฎาคม

นะแต่เป็นคนรั้นเชื่อมั่นในตัวเอง
ของปีงัวดื้อทั้งเดือนมะแมแพะรับบาป ครับ
วันมะเสงแต่เวลาเกิดไม่ทราบ
อายุตอนนี้อยู่ใน เจ็ดสิบสี่ ขึ้น เจ็ดสิบห้า
ถ้าพูดถึงตามหลักเดินอายุเนี่ยเดินอยู่ที่ตรงกลางตรงช่วงนี้

วันนั้นเป็นวันชวดที่เกื้อหนุนปีนักษัตรฉลู
ยามที่ลงจากเครื่องมาเก้าโมงกว่า
และเป็นยามมะเส็งที่สมพงษ์กับฉลู

ต้องมีสินแสหรือมีหมอดูที่ดูแนะนำให้ท่านอยู่แล้ว
ท่าน งั้นฟันธงเลยว่าคุณทักษิณก่อนจะเดินเข้าประเทศไทยนะฮะจะจะบินเข้าประเทศไทยมีหมอดูแนะนำมีสินแสแนะนำแล้วเป็นเลิกที่ดีด้วย ครับต้อง มีต้องมีอยู่แล้ว ก็เป็นสิ่งที่ดีฮะดีตัวท่านเอง ด้วย แล้วก็ จะดีกับบ้านเมือง อ๋ อ
อยู่ที่การทำตัวของท่านในอนาคต ทีนี้มาพูดถึงโหงวเฮ้งของใบหน้านะฮะอาจารย์อาจารย์ได้ดูวันวันที่คุณทักษิณ ออกมาแล้ว
มีสื่อถ่ายทอดสดไหมฮะออกมาจากสนามบิน หน้าตา สง่า ราศี โง่เฮงเป็นไงบ้างฮะ ครับหน้าตาก็ดูก็ โอเค นี่ก็ดูโหงวเฮ้งเพราะว่าเห็นจากภาพที่ทีวีดูมันก็ไม่ใกล้
ชนิดที่จะมองเห็น ทุกอย่าง ครับ
นะเพียงแต่ว่าทางท่านก็ออกมางอนออกมาก็ยังดี
ถ้าพูดถึงโงเ่เฮงท่านก็ยังโอเคดีอยู่
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ดวงคุณทักษิณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ดีไปประมาณปีหนึ่งจนถึงกลางปีหน้าก็เริ่มเข้าเคราะห์ อ่า
คนเรามันมีเหมือนเหมือนหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อน มันมรสุมชีวิตมันก็จะมีเข้ามาเช่นช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมพูดว่าช่วงนี้ท่านเข้ามาเนี่ยเป็นช่วงดีของท่านอาอา ๆๆ
แต่ถ้าไม่เข้ามาตอนนี้โอกาสน่าจะลำบากหน่อยหนึ่ง
นั่นหมายความว่าตามดวงจะอยู่ในเรือนจำนานไหมฮะแต่ตอนนี้ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะป่วยป่วยอยู่
อาจารย์ยิ้มเหมือนมีนัยยะอะไรนะฮะ

ตามดวงสุขภาพท่านดีไหมตามโงเห้ง
ตามโงเห้งตามอะไรไม่มีอะไรอะมันไม่ใช่เป็นช่วงที่เข้าเคราะห์หรืออะไรต่างๆ
แต่เขาบอกโรคเยอะเลยนะอาจารย์ตอนนี้จากเรือนจำประมาณกลางดึกแล้วก็ย้ายไปโรงพยาบาลตำรวจมันก็อาจจะหมักหมมอยู่
ผมถามตามข่าวนะไม่ได้หมายความว่าคิดแบบนั้นนะ

แต่เห็นลงจากเครื่องบินก็ราศีดูสดใสดี
เหรอฮะตามราศีอาจจะไม่ป่วยแต่ว่าภายในใครก็ไม่รู้

หลังจากนี้ตามดวงนะคุณทักษิณจะอยู่ในติดอยู่ในเรือนจำมากน้อยแค่ไหนครับ
เพราะว่าเห็นบอกดวงดีสักประมาณหนึ่งปีหลังจากนั้นก็จะไม่ดีแล้ว
หมายความว่าดวงอาจจะต้องติดคุกหนึ่งปีหรือไม่อย่างไรและหลังจากนั้นก็จะ
พ้นจากคุกหรือไม่ติดเลยแล้วก็มาติดตอนหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์ตามดวง
มันไม่สามารถจะไปทำนายในบางเรื่องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่พูดตรงๆ

หมอดูบางทีคู่หมอเดา บางเรื่องเราต้องเดาเพราะคาดคะเน อืม
แต่บางเรื่องมันก็จะบอกชัดเจน
แต่เรื่องนี้อย่างที่บอกแล้วว่าดวงท่านตอนนี้ดีอยู่ท่านท่านจะทำอะไรก็ยังพอ
พอมีอะไรช่องทางหรือคนยังไม่วุ่นวายแต่พอดวงเข้าเคราะห์ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ทำตอนนี้เนี่ย

ฉันต้องต้องเข้าใจว่าอย่าคิดว่าตอนดวงดีแล้วทำอะไรตามอำเภอใจ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำนั่นมันจะย้อนกลับมาที่ตัวเองก็ได้

เหมือนที่ผ่านๆมาท่านก็ได้บทเรียนบางอย่างมาแล้ว

หรือว่าอดีตรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีที่ผ่านมานี่ทำอะไรไว้บางอย่างเอาไว้
ข้างหน้าจะถูกเช็คบินก็ได้เหมือนที่ผ่านมา

ได้อย่างหนึ่งท่านตาลอยๆ
ตามโงเห้งบอกว่าอะไรนะฮะอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์ผมเหมือนกัน
มีโอกาสมีอันเป็นไปก่อนวัยอันควร

ก็จะเป็นคนอย่างนั้นเพราะตาเขาลอยๆ

มันก็หมั่นทำบุญทำทานสะดอกเคราะห์แล้วฮะแล้วก็ใจเย็นก็อย่าไปทำในสิ่งที่
ไปทำกระทบกระเทือนให้ให้คนอื่นต้องเดือดร้อน มันก็จะสามารถผ่านได้ ครับ
มันทำบุญทำทานสะเดาะเคราะห์ ครับ คิดก่อนพูดแหละ
ดวงคุณทักษิณอาจารย์บอกว่าดีตอนนี้กำลังดีกว่าคุณเศรษฐาทวีสิน
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยอีกซะด้วยซ้ำคำถามผมก็คือ
ดวงคุณทักษิณมันเกื้อหนุนรัฐบาลนี้หรือเกื้อหนุนกับคุณเศรษฐาทวีสิน
หรือไม่อย่างไรฮะอาจารย์ จริงๆเนี่ยอาจารย์ก็เคยพูดในรายการอยู่ว่า
เดือนนี้เป็นเดือนวอก ที่ชงกับขาน คุณเศรษฐาทวีสินนี่เกิดปีขาน อืม
ครับ แล้วก็คุณแพทองธารก็เกิดปีขาน อุ้งอิงก็เกิดปีขานอุ้งอิง ครับ
ฉะนั้นของคุณเศรษฐาเกิด สิบห้า กุมภาพันธ์ ศูนย์ห้า อายุอยู่ใน หกสิบเอ็ด ขึ้น หกสิบสอง อืม
ใช่ ก็มีคนถามอาจารย์ในรายการว่าจะได้เป็นนายกไหม อาจารย์บอกว่าก็ดวงเขาดีอะ อืม
ไม่ได้ เข้าเพราะ อะไร ถาม ก่อนหน้าถามก่อนหน้านั้นฮะ อาจารย์บอกดวงท่านดี ถามก่อน หน้าใช่ไหมถาม ก่อนหน้านะครับ
แล้วพูดตรงว่าคางท่านตรงนี้ก็เอามาใหญ่ ก็แล้วบั้นปลายก็ถือว่ามั่นคงก็ยังดี อืมอืมอืม อืม
นะถ้าครั้งนี้ตอบตอบเล็กๆแหลมแหลมเล็กๆก็เสร็จ นะตอนนั้นถามท่านทั้งทั้งท่านเศรษฐาทั้งท่านประวิตร ครับ
ท่านอาจารย์บอกท่านประวิตรก็ปีชงอายุเข้าเคราะห์นะแต่แต่ของคุณเศรษฐานี่ดวงดีอยู่ แต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนชง อ๋อ
แต่ขอให้เข้าใจว่าที่คุณเศรษฐาได้เป็นนายกเนี่ยไม่ใช่ดวงตัวเองนะครับ เหรอฮะ
เราต้องเข้าใจว่านวมคนที่หนุนอยู่เบื้องหลังคือใคร ตกใจนะเนี่ย
คุณแม่คุณอุ๊งอิ๊งก็บอกนะว่าไม่อยากให้อุ๊งอิ๊งลงมาตรงนี้ก่อน
หรือมันยังรอเวลาข้างหน้าสั่งสมประสบการณ์หลายๆอย่าง
ถ้าลงมาตอนนี้มันยังเป็นวัยที่ดูแล้วความรู้สึกของคนยังไม่ยอมรับ
คุณเศรษฐาทวีสินนะฮะเป็นนายกรัฐมนตรีและคุมกระทรวงการคลังด้วยดวง ดวงดีไหมฮะผ่านไหม

ก็ก็น่าจะผ่านเพราะว่าในช่วงปี นี้ท่านดีอยู่ แต่ว่าปีหน้าดีจะเข้าเคราะห์ อืมครับ
พอเข้าเคราะห์มักจะเกิดเรื่องให้ชนิดที่ตัดใจผิดพลาด
หรือมีเรื่องหนักๆให้ต้องแก้ปัญหา ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าผ่านไม่ได้เพราะท่านคางท่านสวย
เหมือนท่านนายกประยุทธ์สมัยที่เจอปีชงอายุเข้าเคราะห์ท่านก็ผ่านมาได้